เขาเป็นมุสลิมค่ะคือเธอเสียชีวิตด้วยโรคปอดบวมเขาเป็นมุสลิมค่ะคือเธอเสียชีวิตด้วยโรคปอดบวม
ทีนี้ก็มีการเอาตัวอย่างไปตรวจหาเชื้อโควิดแล้วด้วย
แต่ตอนผลที่ยังไม่ออกมาต้องส่งศพมา
เพื่อฝังตามพิธีทางศาสนาอิสลามก่อน
ทีนี้ชาวบ้านระแวกนั้นนะคุณสืบสกุล

คิดไว้ก่อนเลยว่านี่คือโควิดหรือเปล่า
แล้วพอเอามาฝังจะเกิดอะไรขึ้นไหม

แล้วก็ทำให้คนในชุมชนแถวนั้นติดหรือเปล่า

ก็คือนางสุไรตะอายุ สี่สิบสอง ปี

ตอนที่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลกระบี่
วันที่ สาม เมษายน
โรงพยาบาลนำศพใส่ถุงซิปล็อก

เพื่อประกอบพิธีตามศาสนา

แล้วชาวบ้านแถวนั้นก็เลยกังวลไงคะ
ว่าผู้เสียชีวิตรายนี้จะติดเชื้อโควิดหรือเปล่า
ทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะ
สอบถามไปที่นายแพทย์สุพศภูเก้าล้วน

ก็ทราบว่าผู้เสียชีวิตรายนี้
ตอนแรกเข้ามารักษาอาการป่วยปอดบวม
เมื่อกลางดึกของวันที่สามเมษายน

อาการเธอหนักจากที่บ้านมาแล้ว
แพทย์ก็เลยต้องรีบนำตัวผู้ป่วย
แต่ปรากฏว่าผู้ป่วยเสียชีวิต
ช่วงเช้าวันที่สี่เมษายน

ถึงแม้ว่าจะเสียชีวิตด้วยโรคปอดบวมก็จริง

บรรจุศพใส่ถุงซิปล็อกก่อน
แล้วหลังจากนั้นคือต้องดำเนินการแบบนี้
เพื่อรอผลการตรวจตามมาตรฐาน
แล้วทีนี้ส่งศพกลับมาให้ที่บ้าน

ทีนี้ผอโรงพยาบาลกระบี่ก็เลยบอกว่า

ไม่อยากให้ชาวบ้านแตกตื่นกับข่าวลือ
ทางโรงพยาบาลเองเขาก็มีกระบวนการตรวจสอบ
ที่เป็นไปตามมาตรฐานของสาธารณสุข
ดังนั้นอยากให้ชาวบ้านรับข้อมูล
จากผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เท่านั้น

เพราะในกรณีที่ถ้าสมมุตินะคะ
ศพติดโควิดจริงเขาก็จะมีวิธีการไม่ว่าจะเป็นศาสนาอะไรก็ตาม
อย่างศาสนาอิสลามจะใส่ถุงซิปล็อกเลย
แล้วเขาก็จะไม่ให้เอามายัดหรือเอาศพมาอาบน้ำ
ตามหลักศาสนาอิสลามคือให้ฝังเลยทันที